วันนี้ยี่สิบเก้าพรุ่งนี้สามสิบอีกวันก็วันที่หนึ่งแล้ว
วันนี้ก็เลยรวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อมาฝากไปที่แรกกันก่อนอุดรธานีจ้า

บางคนก็มารำถวายจ้างมารำก็มีรำเองก็มีนะคะ
บางรายถือเลิกวันพระใหญ่ก็คือ

แล้วก็มาส่องขันน้ำมนต์ในพิธีบวงสวงด้วย
ก็เห็นแตกต่างกันออกไปนะบางคนก็บอก double double
บางคนก็บอกไม่ดับเบิลไม่ดับเบิล
แล้วแต่แต่ส่วนใหญ่จะคล้ายกัน

ดูแล้วก็พอจะเข้าใจได้ว่าหมายถึงอะไร
เออเอาดูกันต่อที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณตะบนโพแตง
อำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
โอ้โหดูสิพ่อปู่ฤษีพรหมเมษองค์ใหญ่ที่สุดในโลก

ชาวบ้านสาธุชนก็เลยมาร่วมกัน
ขอพรขอโชคขอลาบและทำพิธีอาบน้ำมนต์
ทำพิธีลงนะบุญยฤทธิฤษีหน้าทอง

นำฟักทองมาแก้บนพ่อปู่ฤษีพรหมเมธกันหน่อยค่ะ
ทำพิธีกันไปเพื่อความสบายใจครบถ้วนแล้วนะคะ
พลาดไม่ได้เลยก่อนกลับจะต้องทำอะไร
ส่องอ่างน้ำมนต์กันสิคะคุณค่ะ
ที่นี่บอกเลยว่ามันชัดเจนชัดเจนจริง
ชอบตัวไหนก็ไปจับคู่เอาเองเด้อ
ที่เดิมยังต้องติดตามกันต่อคุณชิสา
เพราะว่านอกจากพิธีอาบน้ำมนต์แล้วยังมีคนนี้ครับคุณสุดารัฐ

คุณสุดารัชชาโสรสอายุสามสิบสองปี
เป็นพนักงานธนาคารเดินทางมาถวายน้ำแดงกุมารทองเจ้าสัวเหง
เขาบอกว่าได้โชคกว่าสองหมื่นบาทโดยอธิษฐานขอพรจากกุมารท
ของเจ้าสัวเฮงตอนดู ติ๊กต็อกคุณสุดารัตน์เล่าว่าเคยมาอาสมครั้งแรกนะเพราะได้โชคจากการดูคลิปใน ติ๊กต็อก ฮะโดยอธิษฐานขอว่าจะมีโชคมีลาภแล้วจะมาหา
มันเป็นไปตามนั้นจริงเลยได้มีโอกาสมาหาและมาถวายน้ำแดงในคราวนี้
ไหนก็มาแล้วก็กะต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้
ด้วยการล้วงฮะล้วงลูกปิงปองหน้าเจ้าสัวเหงปรากฏเป็นอะไรบ้าง
ก็ตามนั้นตามนั้นแต่จะเป็นตามนั้นหรือเปล่าไม่รู้

ที่นี่ต้องไปครับเพราะผมรักที่วัดนี้มาก
วัดสว่างอารมณ์แคร์แถวตะบนขุนแก้ว

ไปเจอกับศิลปินดารามากมายมีคุณต้องรักและนักแสดงคุณนันทรัศน์ชาวราช
หรือว่าคุณตรีและคุณสุภากรเมตตาธนิกุลหรือว่าคุณเฟิร์ส
พร้อมทั้งคุณมอสและคุณโจอี้ภูวศิษฐ์
โอ้โหมากันเยอะจริงนะเดินทางมากราบไหว้ขอพร
พระอาจารย์แป๊ะเจ้าวาดก่อนจะทำพิธีลงยัน
หลังมือหน้ามือเปิดฟ้าเปิดดินเปิดเมืองบาดาน
โอ้โหเปิดหมดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเปิดทรัพย์รับโชค
จากนั้นฮะไปไหว้ท้าเวสุวรรณเทพแห่งความร่ำรวยที่สูงกว่าสี่เมตรเลยนะ
โดยนักแสดงเนี่ยไปกราบไห้ขอพรท้าเวสวันแล้วก็คล้องพวงมาลัยสีแดง
สีแดงเนี่ยนำพาแต่โชคดีนะครับเขาว่าอย่างนั้น
แล้วก็จุดทูบมงคลปรากฏว่าทูบของคุณตรีปรากฏบางสิ่งบางอย่างออกมา
เดี๋ยวจะได้เห็นนะมีทูบด้วยนะแล้วเขาบอกว่าจุดออกมาแล้วเนี่ย
แน่ใจว่าต้องคว่ำแบบไหนเดี๋ยวดูตามภาพไปนะคุณผู้ชม
ส่วนทูปของคุณเฟิร์สครับปรากฏบางสิ่งบางอย่าง
แล้วก็คว่ำกันไปตามกันไม่แน่ใจทำไมต้องคว่ำด้วยนะ
คุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าถ้าหากได้โชคได้รับ
เขาก็จะมาแก้บนที่นี่อีกครับ

ผมเหนื่อยแล้วครับแต่คุณช่วยพาไปได้ไหมครับ

ที่วัดมงคลรัฐคลองสิบสองตำบลลำไซ
อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
สาธุชนเขาเดินทางมาไหว้ขอโชคขอลาบที่นี่
รวมถึงแก้บนกับท้าเวสวรรณกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
บอกเลยว่าตรงนี้แน่นเต็มลานหน้าวิหารองค์ท้าเวสสุวรรณเลย
ขอให้ท่านเจ้าอาวาสทำการเจิมคาถานะเศรษฐีกินไม่รู้หมด
ซึ่งบอกเลยว่าเป็นคาถาเมตตามหานิยมด้วยนะคะ
และนี่ค่ะคุณเศรษฐวิทย์ศรีแสงสังลูกศิษย์ดวงเฮง
เขาได้รับโชคมาสองงวดติด
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเป็นลูกศิษย์วัดมานานหลายปีแล้ว

หลายคนเนี่ยมาแก้บนท้าเวสวรรณกันอยากมีโชคมีลาบกับเขาบ้างก็เลย
มาขอพรปู่ทาเวศปรากฏงวดวันที่ผ่านมานะ
คือหนึ่งวันที่หนึ่งเนี่ยนะเขาบอกเลยว่าเขาถูกลอตเตอรี่ไปสิบเอ็ดใบ
แล้วงวดก่อนเนี่ยวันที่สิบหกเนี่ยก็ถูกไปอีกห้าใบ
รวมแล้วเนี่ยห้าหมื่นบาทได้นะคะ
ก็เลยมีโอกาสมาขอกับทาเวสวัน
แล้วก็ซื้อลอตเตอรี่กลับไปอีกรอบหนึ่ง

พ่อปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคาราช
ในพื้นที่บ้านโนนขวาวตำบลขวาวใหญ่
อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
โอ้โหมาร่ารำกันคึกคักแบบนี้เพราะว่า
เขาถูกรางวัลกันแบบยกหมู่บ้านเลยค่ะคุณค่ะ
ยกหมู่บ้าน หนึ่งในนั้นคือมีคนดวงดีที่อยู่กรุงเทพค่ะ
รับทรัพย์ไปเกือบล้านบาท
ก็เลยมาแก้บนด้วยการจ้างหนังกลางแปลง
สูงเท่าตึกสี่ชั้น
มาฉายแก้บนพ่อปู่องค์ดำด้วย
นี่ค่ะชาวบ้านก็โอ้โหมากันคึกคักเหมือนเป็นงานวัดเลยนะคะ
แต่สิ่งที่ชาวบ้านสนใจนอกจากหนังที่มาฉายแล้ว
ก็คือสนใจสิ่งที่ร่างทรงเขียนบนกระดาษ
หลังจากที่มีการทำพิธีบนขันนมลนี้
อ่าพอหยดไปแล้วปุ๊บ
ร่างทรงก็เขียนเขียนเขียนเขียนอะไรยังไงก็จับตาดูกันเอาเองแล้วกันคุณผู้ชม
เพราะบางทีเนี่ยมันก็มีพลาดมีผิดกันได้บ้าง
แต่จะเป็นยังไงกันเดี๋ยวก็รู้กันวันที่หนึ่งนี้ค่ะ